สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันนี้นะครับ
เอ็กเซอร์ไซด์ด้วยการเต้นครับ
เต้นแบบไหนเด็ดแค่ไหน
เชิญชมได้เลยครับ

เอ็กเซอร์ไซส์กันหน่อยออกกำลังกายกันสักนิด

จะรีบไปไหนครับค่อยเต้นได้ไหมคุณพี่

ค่อยเต้นถ้าช็อกใครจะช่วย

โอ้โหพี่เหนื่อยจังเลย
ไม่ได้มีคลับเหมือนใครเขาแต่อยากออกกำลังกาย
ทำยิมแบบดั้งเดิมมีไม้ไผ่ก็ทำเป็นที่วิ่ง
ดินเหนียวมาเป็นเครื่องยกน้ำหนักทำเป็นแต่ละขนาด
ก่อกองไฟทำเตาดินอบครับ
เท่านี้ก็สร้างโรงยิมแบบดั้งเดิม
พร้อมออกกำลังกายได้แล้วครับ

ผลิตเครื่องเก็บผลไม้ขึ้นมา รถเข้ามาจอดที่ต้นไม้
กางชุดรองรับทำงานครับ

เป็นอันว่าจบขั้นตอนแม่
ถ้าเข้ามาในเมืองไทยจะขายดีนะ
เครื่องมือเก็บผลไม้
พี่ครับพี่ๆผู้ทรงเกียรติครับ

ใครสนใจจะโยนลูกบอลให้ผมเล่นบ้างครับ

ไม่เป็นไรขอเล่นก่อนนะ
ไม่มีใครสนใจเลยเลยพี่
โยนให้ผมหน่อยนะนะนะนะพี่นะ

เห็นแล้วละเพียใจไม่มีใครสนใจ

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะ
ครับ